ช่วงนี้มีการพูดถึงเรื่องของการจัดทำ
เพื่อเตรียมพร้อมไปสู่การเลือกตั้งตามรถแมพของรัฐบาล

ที่มีการพูดถึงกันมากคือเรื่องของการปฏิรูป
คือจะมีการโอนย้ายอำนาจหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งระดับท้องถิ่น
ไปให้กับกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้รับผิดชอบ
เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรกับเรื่องของการเมืองไทยในอนาคต

ขอบคุณครับ คุณกอล์ฟครับ คุณดาวครับ

เริ่มต้น สัปดาห์ใหม่วนกลับมาคุยกันเรื่องการเมืองอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมา มีข่าวอื่นสอดแทรกมาเป็นข่าวใหญ่เยอะ
ข่าวเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวของพลเอกปรีชา
แล้วมาถึงข่าวเรื่องเกี่ยวข้องกับพลเอกประวิตร
สองข่าวนี้ก็บทข่าวการเมืองเรียกว่าตกขอบไปเลยครับ
เริ่มต้นสัปดาห์นี้กลับมาอีกทีหนึ่งข่าวการเมืองช่วงนี้ทิ้งไม่ได้หรอกครับ
เพราะว่าอยู่ในช่วงที่เขากำลังทำสองเรื่อง
หนึ่งกรรมการร่างกำลังจะแก้ร่างรัฐธรรมนูล
สอดคล้องกับคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูล
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามความต้องการของประชาชนที่ผ่านประชามตินั่นแหละครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเขากำลังร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูล
หรือกฎหมายลูกสิบฉบับ
แต่ว่าสองฉบับที่จะต้องทำออกมาก่อนก็คือว่า
กฎหมายลูกเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งเกี่ยวกับกกต.
กฎหมายลูกเกี่ยวกับพักการเมือง
สองฉบับนี้ ต้องออกมาก่อน
แนวความคิด เรื่องที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายเกี่ยวกับกกต.
คือท่านผู้ชมต้องทราบนะครับว่า
กฎหมายรัฐมนูลเนี่ยเขาเขียนกรอบไว้กว้างๆหลัก
แต่ระเบียบปฏิบัติว่า

กับเรื่องนั้นเรื่องนี้ต้องมาดูในกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ
กฎหมายเกี่ยวกับกกต แรกก็แพรมออกมาว่า เอ๊ะ จะให้ มหาดไทยกับ
มาควบคุมการเลือกตั้งเหมือนเดิมดีไหม อ้าวมีเสียงค้านออกมาว่า
ไม่ดี เพราะว่าเราเคยใช้วิธีการนั้นมายาวนาน แล้วก็พบว่า
พรรคการเมือง หรือที่รักษาการรัฐบาลเนี่ย สามารถที่จะสั่งการ

พอมาเป็นกกต ก็มีคน ตำหนิกกตหลายเรื่อง คราวที่แล้วที่มี
การเลือกตั้ง ปีไหนล่ะสองกุมภา ห้าสาม
แถวนั้นล่ะ ก็เลยคิดกันว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้น ควรจะดึง
อำนาจการเลือกตั้ง มาไว้กับมหาดไทย เหมือนเดิมไหม อ้าวมีคนทัก
ท้วงกันเยอะเอาเรื่องก็เงียบไป พอโผล่มาสัปดาห์นี้กลายเป็นว่า
การเลือกตั้งท้องถิ่น เทศบาล อบตอบจ ควรจะให้
กตมีหน้าที่ในการกำกับอยู่ข้างบน ส่วนกิจการที่ไปลง
ไปทำเกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ย ให้ท้องถิ่นทำกันเอง จัด
การเลือกตั้งเอง ท้องถิ่น ทำกันเองจัดการเลือกตั้งเอง
เหนือท้องถิ่นก็คือใครล่ะครับก็คือมหาดไทยอยู่ดี
เลยมีคำถามว่า มันเกาถูกที่คันไหม อย่าลืมนะครับว่า ใน
การยึดอำนาจแล้ววางแผนปฏิรูปประเทศคราวนี้ ปฏิรูปเรื่อง
การเมืองนั้นสำคัญที่สุดพูดกันมากที่สุดก็คือ ต้องควบ
คุมไม่ให้คนไม่ดีเข้ามาสู่วงการเมือง ก็เลยมีวางแผน
ป้องกันอะไรต่ออะไรเยอะแยะบทลงโทษมากมายของการทุ
ในระดับชาติสสสวว่ากันไปเถอะ แต่ว่าที่เป็นข่าวมาก็คือว่า
ในการเมืองระดับท้องถิ่น ผลสำรวจโพลที่ใครไปทำ
ใครต่อใครไปทำก็ปรากฏว่า ในการเมืองท้องถิ่นอบจ อบต.
เทศบาลมีการทุจริตกันมากมายมหาศาล
งบก่อสร้างงบอะไรต่อมีอะไรงบก่อสร้างงบจัดซื้อ
อันนี้ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับ ชาวบ้านก็รู้กันอยู่
ฉะนั้น การที่จะกลั่นกรองเอาคนมาทำงานระดับท้องถิ่น
มาเป็นสมาชิกอบตมาเป็นนายกอบตมาเป็นสมาชิกอบจ.
มาเป็นนายกอบจ หรือมาเป็นนายกเทศมนตรี
มาเป็นสมาชิกสภาเทศบาล อันเนี้ยสำคัญ
ไม่น้อยกว่าที่จะไปมุ่งกลั่นกรอง เอาคนดีมาเป็นสส
เพราะมีฉะนั้นแล้ว แก้ทุจริตไม่ได้
ถ้าได้คนซื้อเสียงมาได้คนโกงมา
ท่านผู้ชมอาจจะไม่ทราบนะครับคนที่อยู่ในกรุงเทพ
ช่วงหลังที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ถอยไปสี่ปีห้าปีเนี่ย
เวลามีการเลือกนายกอบตกันทีนึงเนี่ย
คนที่มาทำงานในกรุงเทพเนี่ย กลับบ้านไปเยอะเลยนะครับ
ไม่ได้เกี่ยวว่าเขาบังคับว่าจะต้องไปลงเลือกตั้ง
ถ้าไม่ลงเลือกตั้งเสียสิทธิ์หรือไม่เสียสิทธิ
ไม่เกี่ยวแล้วนะครับ แต่เขาต้องไปไปกลับไปลงเลือกตั้ง
เพราะอะไรรู้ไหมครับ เขาแจกตังค์ฮะ
เขาซื้อเสียงเนี่ยเสียงหนึ่งห้าร้อยก็มี
บางแห่งเนี่ยเป็นพันนะที่สู้กันดูเดือดเนี่ย
เขาซื้อเสียงมากขนาดนั้นได้เพราะอะไรนะฮะ
เพราะคนที่จะมีสิทธิ์ไปลงเลือกตั้งเนี่ยมีไม่มาก
ฉะนั้นเขาซื้อได้ หัวละพัน บ้านหนึ่งมีห้าคน
ได้ห้านะครับ เอาทำไมเขาลงทุนกันขนาดนี้ล่ะครับ ก็เพราะว่าพอได้เป็นนายกอบตแล้ว
มีช่องทางถอนทุนได้เยอะครับ ถ้าไม่มีช่องทางถอนทุน
ใครจะไปซื้อเสียงได้มากขนาดนั้น การซื้อเสียงมากอย่างนี้เนี่ย
เป็นประจักษ์พยานได้เลยครับ และไม่ต้องไปต่างจังหวัดหรอกครับ
นี่ชานเมืองกรุงเทพนี่ ปทุมนี่ลานลูกกานี่
เลือกนายกอบตกันทีนึง ซื้อเสียงกันพันหนึ่ง
สู้กันไปสู้กันมาถึง หนึ่งพันห้าร้อย สู้กันไปสู้กันมาถึง สองพัน
ไม่น่าเชื่อนะครับเอาทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
ก็เพราะว่ามีงบให้ถอนทุนคุ้ม
ฉะนั้นการกลั่นกรองเอาคนมาบริหารท้องถิ่นจึงสำคัญไม่น้อยกว่าการกลั่นกรอง
เอาคนมาเป็นสอสอ มาเป็นรัฐบาลแล้วมาเป็นรัฐมนตรี

แล้วทีนี้ยังไงล่ะ ทีนี้ถ้าแนวความคิดแพลมออกมาว่า
กกต ให้ดูเฉพาะส่วนข้างบน การบริหารจัดการการเลือกตั้งให้เป็นเรื่องของท้องถิ่น
เหนือบนท้องถิ่นก็คือมหาดไทยมันจะมีหลักประกันอะไรครับ
ว่าจะไปป้องกัน คนโกงคนซื้อเสียงเข้ามาบริหารท้องถิ่นได้
เรื่องนี้ จะมีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเข้าใจว่าคงจะมีเสียงสะท้อนตามมา
แต่ว่าอดีตกกตเก่าคนหนึ่ง คุณสดศรีสัตยธรรม พูดไว้ดีเมื่อเมื่อวานนี้
ท่านบอกถึงเวลานี้เนี่ย กกตสี่ห้าคนจะต้องผนึกกำลังกันแล้ว
เพื่อรักษีรักษาศักดิ์ศรีเกียรติภูมิของกกตเอาไว้
มีฉะนั้นแล้วเนี่ยกรกตก็ไม่มีความหมายไม่มีน้ำยา
เขาจะมาล้วงเอางานไปทำคนโน้นคนนี้ ที่สำคัญก็คือว่าเสียงเตือนจากคุณสดศรีบอกกกต จะต้องสามัคคีผนึกกำลังกันไว้
ท่านเตือนไปถึงกกตรุ่นน้อง เพราะว่าระยะหลังๆก็มีพูดกันว่า
ในกกตก็มีสนิมเกิดจากเนื้อในเหล็กอยู่เหมือนกัน

คนก็ร้องเพลงกันคนละคีย์ อาจจะเป็นเพราะว่า
แบ่งงานกันทำแบ่งงานกันควบคุม คนที่มีบทบาทหน้าที่
เกี่ยวกับเรื่องสำคัญหน่อย ก็เป็นที่รู้จักมากหน่อย มี
พฤติกรรมมากหน่อยคนที่ ทำงานรับผิดชอบงานที่ไม่เกี่ยว
ข้องกับเป็นข่าวเท่าไหร่ก็หายไปเลย ฉะนั้นเสียงเตือน
จากคุณสดศรีผมเข้าใจว่า คนในกกตทั้งห้าคนเนี่ย จะต้องคำ
หนึ่งและคิดกันให้มากว่าถ้ามิฉะนั้นแล้วเนี่ยบทบาทของก.
สือพิมพ์เมื่อเช้าสิครับ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เห็น
ออกมาเห็นด้วยหมดเอ๊ะทำไมคนคิดอย่างนั้นล่ะอันนี้กรกต.
ต้องส่องกระจกดูเหมือนกันว่า ได้ทำให้คนไว้วางใจเชื่อ
ถือศรัทธาในความตรงไปตรงมามากน้อยแค่ไหน คนโบราณ
เขาบอกว่า จะจะเอาผ้าขี้ริ้วไปเช็ดกระจกผ้าขี้ริ้วต้อง
สะอาดก่อนนะครับ ถ้าผ้าขี้ริ้วไม่สะอาดเอาผ้าไม่สะอาด
ไปเช็ดกระจก กระจกไม่มีวันสะอาดวันนี้ ก็จะตามเรื่องนี้
ต่อจะบอกท่านผู้ชมว่ากฎหมายลูกมีความสำคัญที่สุด
กรรมการร่างต้องอย่ามุบมิบครับ ก่อนหน้านี้กรรมการร่างบอก
ว่าจะร่างออกมายังไงกฎหมายลูกจะต้องฟังเสียงพัก
การเมือง จะต้องเชิญพรรคการเมืองไปพูดคุยฟังเสียงองค์
กรที่เกี่ยวข้อง อ้าวแต่ตอนนี้ทำท่าลักษณะอาการเหมือนจะตี
ไก่ง่วงฮะ ก็คือว่าในขณะที่เขาเงียบเงียบกันอยู่ก็มี
ข่าวอย่างโน้นอย่างนี้ออกมาเรื่องนี้ต้องติดตามและ
เสียงหมู่บ้านจัดสรรแถวบ้านผมนะฮะแถวปากน้ำ
เดินกดออดหน้าบ้านเลยครับก็มีเหมือนกัน เหรอ ใช่ฮะ พวกอบตนี่เหรอ
ใช่ครับเพื่อให้ไปเลือกระดับท้องถิ่น
หนักเลยครับท้องถิ่นเนี่ยเวลาเลือกไม่เห็นเหรอ
โอ้โหแถวบขศหมอชิดอะครับ

ผมเคยถามว่าเฮ้ยทำไมก็กลับบอกได้หัวละพันครับ

บ้านผมมีห้าคน ไปหมดเลย ครับ อืม
ก็ต้อง ถ้าเปลี่ยนแล้วถ้าจะดีขึ้น ได้ครับ

หรือว่าเปลี่ยนแล้วไม่ดีขึ้นสำหรับหน้าที่ของการเลือกตั้งท้องถิ่น